คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงคะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา เรามีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับความรักมากมายหลายคู่นะคะ
ให้เราได้ติดตามดูจากสื่อต่างเพียบเลย
ชีวิตใครก็เป็นตำราสอนใจเราได้เสมอ
โดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ

แค่มองเห็นสิ่งที่คนนั้นคนนี้เป็น

เราก็คงพอมีคำตอบในชีวิตของตัวเองนะคะ

แค่ต้องยังเห็นคุณค่าในตัวเอง
อย่าให้ความรักหรือว่าคนที่เรารัก
ทำให้เราดูด้อยค่าลงไปเรื่อยนะคะ

อย่าเอาความสุขของเราไปผูกอยู่แค่เขาจะเลือกหรือไม่เลือก
ถ้าอยู่กับเขาแล้วทุกข์ก็จงเลือกความสุขของตัวเองบ้างนะคะ

คำถามยอดฮิตอีกแบบหนึ่งของคนยุคนี้
คือตอนอยู่ใกล้เขาก็ดูมีค่านะคะ
แต่พออยู่ต่อหน้าผู้คน ดูไร้ตัวตนยังไงไม่รู้
เคยเจอไหมเหตุการณ์ที่รักกันอยู่สองคน
พอเราออกสู่โลกของประชาชนด้านนอก

เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้นะเราเป็นพี่เป็นน้องกันเฉย
แต่พออยู่กันสองคนรักเธอเหลือเกินนะคะ

หนูมีเรื่องปรึกษาพี่อ้อยค่ะ อึดอัดใจมาก
การที่หนูมีแฟนในที่ทำงานเดียวกัน
หนูอายุยี่สิบเจ็ดค่ะส่วนแฟนหนูอายุสามสิบห้าแล้ว
เราทำงานในออฟฟิศเดียวกัน ทำงานเกี่ยวข้องกัน
มีโอกาสได้คุยไลน์กับพี่เขาเป็นระยะระยะ
เราเริ่มคุยกันถูกคอค่ะมีนัดเจอกันข้างนอกบ้าง
นัดกินข้าวบ้างจนสุดท้ายก็ตกลงเป็นแฟนกัน
แต่ปัญหาคือด้วยความที่แฟนหนูเขาตำแหน่งค่อนข้างสูงค่ะ
พี่เขาเลยไม่อยากเปิดเผยเรื่องส่วนตัวกับคนในออฟฟิศเท่าไหร่
รวมถึงเรื่องของการที่เราเป็นแฟนกันด้วย
คือออฟฟิศหนูไม่ได้ห้ามนะคะไม่ได้ห้ามพนักงานให้เป็นแฟนกัน
แต่เขาบอกว่าก็ไม่อยากให้ใครรู้อะ
เพราะว่าอึดอัดกับการถูกจับตามองกลัวเป็นขี้ปากของคนที่นี่
รวมถึงไม่อยากให้หัวหน้าใหญ่มาจับตาว่า
เฮ้ยมีแฟนแล้วอะทำไมคุณภาพงานลดลงหรือเปล่า
หนูเข้าใจเขานะคะแต่หนูก็แอบอึดอัดใจมาก
เพราะคนในออฟฟิศหนูก็มีหลายคู่ที่เป็นแฟนกัน
เขาก็คบกันปกติดีนะคะซึ่งผิดกับคู่หนูมาก
ทุกวันนี้เราอยู่บ้านเดียวกันมาออฟฟิศด้วยกัน
แต่หนูต้องลงจากรถเพื่อเข้าออฟฟิศคนละประตูกับเขา
อยู่ออฟฟิศเราก็ทำเหมือนเป็นแค่เพื่อนร่วมงาน
ตอนกลางวันค่ะไม่เคยกินข้าวด้วยกันเลยสักครั้ง
ตกเย็นต้องนัดเจอกันข้างนอกห่างจากออฟฟิศ
เพื่อให้เขาวนรถมารับเรากลับบ้าน
อันนี้เนี่ยเรื่องโซเชียลพี่อ้อยตัดออกไปได้เลยนะคะ
ห้ามโพสต์ห้ามแท็กใดทั้งสิ้น
ปัญหานี้เนี่ยว่าอึดอัดแล้ว
ล่าสุดค่ะมีคนในออฟฟิศมาจีบเขาด้วย

คือมีสาวในออฟฟิศคนหนึ่งที่หนูเองก็รู้จัก
ตำแหน่งการงานหน้าตาของเขาก็ดีกว่าหนูมาก
ไลน์มาคุยกับแฟนหนูตลอดเลย
และแฟนหนูก็ตอบตลอดด้วย
มันเลยทำให้หนูทั้งน้อยใจมาก
เสียใจค่ะเราเคยทะเลาะกันเรื่องนี้
ว่าทำไมไม่บอกผู้หญิงคนนั้นไปเลยแหละว่ามีแฟนแล้ว

แต่บอกให้เขารู้สักหน่อยเขาจะได้ไม่มายุ่ง

อยู่จะไปบอกเขาได้ยังไงว่ามีแฟนแล้ว
เดี๋ยวเขาก็จะมาหาว่าเราหลงตัวเอง
อีกอย่างผมก็ไม่ได้คบกับเขา
นี่เราก็อยู่ด้วยกันทุกวันจะคิดอะไรมากมาย
โอ้โห สัญญาณอันตรายก็เยอะนะคะน้องคะ
ทุกวันนี้แฟนหนูยังปิดบังเรื่องหนูกับออฟฟิศอยู่เหมือนเดิม
และผู้หญิงคนนั้นก็ยังไลน์มาเหมือนเดิม
หนูว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติอะค่ะ

และจะมีวิธีไหนบ้างที่จะคุยให้เขาเปิดใจ
ว่าการมีแฟนในออฟฟิศมันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่

เอ๋ยน้องคะรักกันไม่ต้องประกาศบอกใคร
แต่อย่าถึงขั้นซ่อนไว้จนไร้ตัวตน
พี่ขอย้ำคำนี้อีกครั้งหนึ่งนะ

แต่บางทีมันก็ยากที่จะไม่คิดนะคะ
คือในมุมนึงก็เข้าใจในเหตุผลของเขา

การมีแฟนเจ้านายจะมาบอกว่า
แน่พอมีแฟนแล้วการทำงานประสิทธิภาพลดลง
คนละเรื่องกันโตแล้วนะคะไม่ใช่เด็ก
ที่จะบอกกันว่าอย่ามีความรักนะลูก
เดี๋ยวการเรียนจะเสีย การบอกใครๆว่ารักกันมันเป็นการให้เกียรติกันอย่างหนึ่งนะคะ
เราภูมิใจในตัวเธอที่เราได้รักกัน และก็เป็นการประกาศไกลๆว่า
คนนี้ห้ามคนอื่นเข้ามาจีบนะนี่คนของเรา เข้าใจตรงกันนะ
อีกในหนึ่งมันคือการแสดงความหึงหวงอะค่ะ ดูออกใช่ไหมคนนี้แฟนฉัน อย่าเข้ามานะ
และถ้าพูดถึงการปกปิดอะค่ะ น้องคิดว่าเขาต้องปกปิดแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่หรอ
เคยถามเขาหรือเปล่าคะ เราจะเป็นคนในความลับของเขาไปอีกนานแค่ไหน
หรือต้องให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลาออกไปถึงจะบอกใครๆได้ว่าเรารักกัน
คือมันมันยากเกินไปนะพี่อ้อยว่าพยายามลองเปิดใจกว้างนะคะ
นี่พี่ก็พยายามเปิดใจกว้างมากนะว่ามันมีมุมไหนที่เห็นในเหตุผลของเขาไหม
คือบางเรื่องก็เข้าใจค่ะแค่บางเรื่องก็สงสัย
เขากลัวเสียการปกครองถ้าคนรู้แล้วนึกเหรอคะว่าคนอื่นดูไม่ออก
วันนี้เนี่ยโลกโซเชียลก็ปกปิดกันยากจะตาย
ที่สงสัยหนักมากกว่านั้นคือ ปกปิดว่ามีเรา แต่คุยกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยนะ
หรือว่าอันนี้เนี่ยคือเหตุผลที่แท้จริง
สิ่งที่เขาไม่อยากให้เราเปิดตัวเพราะเขากลัวเรตติ้งตก
อดคนนั้นคนนี้ไม่ได้เหมือนเดิมคุยเล่นกับผู้หญิงคนอื่น
เหมือนว่าโสดไม่ได้แต่อย่าลืมนะคะว่า
อันนี้คือการล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่น แบบละเลยความขมขื่นของแฟนเรา
จะทำงานในตำแหน่งสูงแค่ไหนทุกคนคือคนธรรมดาค่ะ
รักได้เจ็บเป็น การมีความรักในที่ทำงาน
แล้วต้องทรมานกับการปกปิด เหมือนกับปัญหานี้เนี่ย
มันมีผลต่อชีวิตน้องฝ่ายเดียวนะคะเขาดูชิลมากเลยอะ
ดูเขาสบายมากๆมีแต่เราอะค่ะที่ดูทุกข์ทรมาน
ใช้ชีวิตแบบไม่มีใครหยอดใครอ่อยใครได้หมดเลย
ที่มีแฟนซ่อนไว้แล้วพยายามหาเหตุผลมากมาย
ให้เราช่วยเขาปกปิดด้วยนะไอ้คำว่ารักเธออย่าบอกใคร
ฟังเผินๆมาดูรักมากนะคะแต่ลองมาคิดอีกที
รักเธอแต่อย่าบอกใครนะ หรือเธอจะเผื่อพื้นที่
ให้ใครเข้ามาอีกหรือเปล่า น้องถามพี่อ้อยว่าจะอธิบายยังไง
ให้เขาเข้าใจว่าการมีคนรักในที่ทำงานเป็นเรื่องธรรมดา
น้องพี่ว่าเขาเข้าใจแต่อยากเอาแต่ใจไง
บางทีน้องอาจจะต้องเผื่อใจนะคะ คือพี่ไม่ได้ยุให้นอยนะ
คนเราถ้ารักมากใครก็อยากประกาศว่าคนนี้ฉันรัก
และเช่นเดียวกันค่ะเวลารักใครเราก็ไม่อยากทำให้คนคนนั้นเสียใจเพราะเรา
การไปหยอดการไปคุยไปอ่อยผู้หญิงคนอื่น
เขาจะไม่รู้เชียวหรอคะว่าน้องจะรู้สึกเสียใจ แต่ทำไมเขาทำ
หรือเพราะเขาไม่แคร์ความรู้สึกของเราหรือเปล่า อันนี้พี่ตั้งคำถามให้น้องก่อน
ตอบตัวเองให้ได้ก่อนก่อนจะมีวิธีการในการไปคุยกับเขา
ความรักกับความลับมันเป็นเรื่องที่มันยากที่จะคิดในมุมดีอะค่ะ
ไม่ว่าจะปกปิดเราเป็นความลับไม่ให้คนอื่นรู้
หรือแม้แต่ปกปิดคนอื่นไม่ให้เรารู้ว่าเขามีความลับ
คนเป็นแฟนกันต่อให้วันนี้นะคะพี่อ้อยยอมรับว่า
ทุกคนสามารถมีโลกส่วนตัวได้นะแต่โลกส่วนตัวนั้น
ต้องไม่มีเจตนาในการทำร้ายคนที่เรารักอะค่ะ ถ้าเกิดเขาบอกว่า
เขามีโลกส่วนตัวเข้าใจได้อย่าเข้ามายุ่งโลกส่วนตัวของเขานะ
เข้าใจได้แต่ถ้าโลกส่วนตัวของเขาคือ
เขาซ่อนคนอื่นเอาไว้อีกนะเขากำลังหยอดเล่นกับคนอื่น
นั่นคือโลกส่วนตัวที่กำลังทำร้ายคนในครอบครัวนะ
หาวันดีๆสักวันค่ะลองคุยกันถามกันดี
ว่ารักของเราวันนี้เป็นยังไง เราต้องซ่อมตัวแบบนี้อีกนานแค่ไหน
เรารักกันอย่างคนธรรมดาค่ะทำไมต้องซ่อนตัวอย่างกับเป็นแฟนซุปตา
เอาจริงโลกวันนี้นะคะขนาดเป็นดารานักร้องศิลปิน
เขายังเปิดตัวกับสังคมได้เลยว่ากำลังคบกับใคร
แล้วทำไมน้องถึงต้องผันตัวเองเป็นเงาดำๆซ่อนเอาไว้แบบนี้
ใจเขาใจเราถ้าเกิดคนอื่นคิดว่าตัวน้องไม่มีใคร
แล้วเกิดมีผู้ชายเข้ามาให้ความสนใจน้องทำแบบที่เขาทำได้ไหมล่ะ
ใช้ทุกโอกาสที่เข้ามาก็ในเมื่อเขาเข้าใจว่าฉันโสดไง
เขาก็จีบได้สิถ้าน้องทำบ้างอะอย่างนี้ถือว่าไม่ผิดหรือเปล่า
น้องลองถามเขาด้วยคำถามแบบนี้เลย และลองฟังคำตอบของเขานะคะ
เดี๋ยวก็พอจะรู้ว่าเขาคิดยังไงเขาเห็นแก่ตัว
ไม่แคร์หัวใจของใครเกินไปหรือเปล่า ให้น้องลองดูก่อน
อย่าเพิ่งรีบตัดสินอะไรไวไป เรื่องแบบนี้ค่ะลองใช้เวลา
และวันหนึ่งเวลาจะบอกเราได้ว่าตกลงเขาจริงใจหรือหลอกใช้
มีเราเอาไว้ใกล้ๆแต่เขายังมองหาคนอื่นอยู่เรื่อยไปหรือเปล่า
รักกันสื่อสารกันได้ตลอดนะคะ มีอะไรคุยกันไม่สำคัญเท่ามีอะไรฟังกันหรือเปล่า
ต่อให้รักใคร เราก็ยังมีสิทธิ์ในการตัดสินใจว่าชีวิตของเราควรเอายังไงต่อ
อย่ารอแต่ให้เขาเป็นผู้กุมชะตาชีวิตนะคะให้สิทธิ์เขากำหนดชีวิตเรามากเกินไป
รักกันมากแค่ไหนนะในที่สุดเรายังต้องเผื่อพื้นที่ให้ตัวของเราเองค่ะ
อย่าทนจนทุกข์ทั้งที่เราควรจะมีความสุขบ้างตามสมควรจากความรัก
ถ้ามีความลับมันยากจะทำใจจริงค่ะ
การเป็นคนในความลับของใคร จะคิดมุมไหนอะก็ยากที่จะรู้สึกดีๆ
ยังฝากคำถามได้มาเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมว่าบางทีเราฟังคำถามของคนนั้นคนนี้
เราจะได้วิธีคิดกับวิธีที่เราเอาไปใช้ในชีวิตของตัวเองนะคะ
อ้อยเผื่อพื้นที่ตรงนี้ช่วยกันหาวิธีคิดให้ชีวิตได้เดินหน้าต่อไป
สุขให้ได้ตามเงื่อนไขเพราะไม่ว่าจะรักเขาแค่ไหน
พื้นที่ของการรักตัวเองยังต้องเป็นพื้นที่ที่ควรมีค่ะ
รักตัวเองให้ได้ครึ่งหนึ่งที่รักเขา เราน่าจะรอดนะนะคะ
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
ส่งคำถามมาได้เรื่อยๆวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร